คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของพระสงฆ์ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะอยู่อย่างนี้
แต่ว่าพระสงฆ์รูปนี้เกิดอะไรขึ้นมีคนถ่ายคลิปเอาไว้บอกโวยวายชาวบ้านแบบนี้
แล้วมีจังหวะตำรวจมานะกระโดดตัวลอยขึ้นหลังกระบะได้เองด้วย

โอ้โห ไม่แน่ใจว่าแบบนี้พระท่านทำแล้วมันจะสมรวมหรือเปล่าเนาะ
แค่ด่าว่าชาวบ้านนี่ก็แย่แล้วดูอะอีกสักทีนึงตำรวจสายตรวจมาค่ะ
เพราะชาวบ้านไปแจ้งทำไมพระมาโวยวายกลางตลาดเอ้ากระโดดฟุบไปเลยค่ะ
แล้วคนเห็นคลิปเนี่ยบอกโอ้โหนี่ท่านกระโดดตัวลอยวิชาลอยตัวหรือเปล่า
นึกว่าเหาะได้นะคะแต่ก็อาจจะดูไม่สมรวมแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นนะคะอยู่ที่เทศบาลเมืองปากพนังค่ะในตลาดนั่นเองค่ะ
กลางดึกของสิบแปดกันยายนที่ผ่านมาเจ้าที่ตำรวจสภ.ปากพนังก็เข้าไปตรวจสอบ
พบว่าพระรูปนี้อายุ สี่สิบหก ปีเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอปากพนังนี่แหละ

แล้วก็ไปดูซิเอ๊ะมีใบสุทธิถูกต้องไหม
ก็มีนะคะแต่พบประวัติรักษาอาการป่วยทางจิตเวท
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องวกไปวนมา
จับใจความได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยรักษาอาการป่วยอยู่นะ
แต่ขอออกจากโรงพยาบาลมาบวชหน้าไฟ
กับพระสงฆ์ที่มรณภาพตั้งแต่ปีห้า
แล้วจนวันนี้นี่แหละค่ะก็เลยมีอาการอยู่แบบนี้

บอกว่าจะมาโปรดสัตว์ที่ตลาดแห่งนี้
แต่ชาวบ้านบอกโอ้ยคุณตำรวจเจออย่างนี้ไม่ไหวนะ
ไม่สบายใจเดี๋ยวกลัวว่ามันอาจจะมีอันตรายร้ายแรงเกิดขึ้นได้ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงพระท่านหน่อยท่านจะว่ายังไงค่ะ
ก็พอจะเข้าใจแล้วแหละว่าท่านอาจจะฟังแล้ว

ทีนี้เนี่ยตำรวจจะทำยังไงตำรวจบอกเอาอย่างนี้

บอกว่าให้ท่านดูแลให้หน่อยไม่ให้ออกไปอารวาสที่อื่นอีก

ถ้าเกิดว่าพระรูปนี้มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้อีก